ผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งเขาส่งเรื่องไปร้องขอความช่วยเหลือ
ที่หมอปลามือปราบสัมภเวษีไม่ใช่เรื่องพูดผีปีศาจอะไรนะ
แต่เป็นความเดือดร้อนของเธอเพราะว่าถูกคมขู่ทำร้ายนะฮะ
หมอปลาก็เลยประสานมาที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ไปตรวจสอบให้นะครับ
ผู้หญิงคนนี้บอกว่ามีปัญหากับเพื่อนนะมีปัญหามาสองปีกว่าแล้วถึงขั้นถูกคมคูนะครับ
แล้วน้องชายก็ถูกทำร้ายด้วยนะก็ไปแจ้งความแล้วแต่เขาบอกคดีไม่คืบ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีคลิปที่เป็นหลักฐานเดี๋ยวไปดูนะฮะที่เธอส่งเรื่องมานะครับ
อันนี้เป็นคลิปที่เธอบอกว่าคู่กรณีเนี่ยเข้ามาข่มขู่

แต่ว่าฝั่งคู่กรณีเราก็ได้คุยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรอฟังกันแล้วกันนะครับ
เอาเป็นว่าคลิปนี้หญิงสาวที่เขาร้องขอความช่วยเหลือมาเนี่ย
ที่ชื่อว่าคุณอับศรนะคุณอับศรอายุสี่สิบสามปี บอกว่าถูกผู้ชายเสื้อสีน้ำเงิน
ที่เป็นเพื่อนบ้านชื่อในขวัญอายุสามสิบเก้ามาหาเรื่อง
จะชกกับเพื่อนของลูกชายซึ่งใส่เสื้อสีแดงอายุสิบเจ็ด มีประธานชุมชนพยายามเข้ามาเจรจากลายเกลี่ยมาห้าม แต่คู่กรณีก็ไม่ฟังเลย
คลิปนี้เธอบอกว่าเกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ เป็นบ้านพักในซอยประชาร่วมใจสองเขตจตุจักรนะครับ
คุณอับสรเนี่ยบอกว่า ในขวัญเนี่ยมาหาเรื่องแบบนี้นานสองปีได้แล้วนะครับเป็นเวลาสองปีแล้ว
หลังจากที่ในขวัญพ้นโทษคดียาเสพติดออกมานะก็มาทำร้ายร่างกายน้องชายของเธอถามว่า
ทำแบบนั้นทำไมเพราะในขวัญเนี่ยคิดว่าน้องชายเธอแอบไปคบกับภรรยาของในขวัญ
ตอนที่ในขวัญติดคุก ซึ่งมันไม่จริง แต่เธอยอมรับว่าน้องชายเธอเนี่ย
สนิทสนมกับภรรยาของในขวัญเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนกันแล้วก็ขี่วิน
จักรยานยนต์รับจ้างวินเดียวกันค่ะพฤติกรรมของในขวัญก็คือเวลาขี่รถผ่าน
หน้าบ้านเธอจะตะโกนด่านะตะโกนท้าทายบางทีบุกเข้ามาทุกคนก็
หวาดกลัวกันหมดยี่สิบแปดพฤศจิกายนเนี่ยเหตุการณ์ในคลิป ตอนนั้น
เธอเนี่ยเห็นลูกชายวัยสิบเจ็ดปีล้างรถอยู่หน้าบ้านในขวัญเนี่ย
พอเจอลูกเธอเนี่ยเข้ามาด่ามาหาเรื่องเลยจะทำร้ายด้วยจะทำร้ายเธอกับแม่เธอด้วย
ทำให้ลูกชายกับน้องชายเนี่ยเข้ามาแล้วก็มีการเนี่ยฮะต่อส่งต่อสู้อะไรกัน
พูดจาข่มขู่กันเธอก็เลยแจ้งตำรวจสอนอประชาชื่นให้มารองับเหตุ
แต่ในขวัญไม่กลัวแล้วก็พูดคูอีกเธอก็แจ้งประธานชุมชนนะ
ประธานชุมชนก็มาในขวัญก็ไม่กลัวสุดท้ายเนี่ยตำรวจก็เลยเรียกไปกัน
ไปให้ปากคำกันเสร็จลูกชายเธอก็มาส่งประธานชุมชนที่บ้าน
กลับถูกในขวัญชกเข้าที่ศีรษะอีกบอกไม่พอใจ
ในขวัญยังถือไม้มาอีกจะทำร้ายลูกเธออีกด้วย

นี่ฮะเธอบอกเธอมีคลิปหลักฐานหมดเลยกล้องวงจรปิดด้วยอะไรด้วย
แล้วที่เกิดขึ้นคือในขวัญหึงว่าน้องชายเธอเนี่ย
แอบไปคบกับภรรยาในขวัญตอนในขวัญติดคุก

บอกว่าล่าสุดเมื่อวานภรรยาในขวัญ มาว่าน้องชายเธอ ว่าไปพูดกับคนอื่นได้ยังไง
ว่าพาภรรยาในขวัญเนี่ยเข้าโรงแรม นี่ฮะ น้องชายเธอก็ต้องออกไปยืนยันบอกไม่เคยพูดอย่างนั้นเลย
ไม่เคยทำแบบนั้นด้วย แล้วยังบอกภรรยาในขวัญว่าเออถ้าคิดว่าใครพูดเนี่ย
แล้วหาว่าเขาพูดเนี่ยไปแจ้งความเอาผิดกับคนพูดเลยไหม อืม
เพราะว่าเรารู้ว่าเขาแบบ พอจะมาหาเรื่องเราเราก็หลบหลบเลี่ยงหลีกหนีตลอด
ในขวัญเนี่ยค่ะเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไป

ที่ว่ามอง

อือฮึ พี่ก็บอกว่าพี่ไม่
มอง พี่มอง
อืม แล้วเขาก็

มายืนอยู่ข้างบ้านแล้วก็ทะเลาะกันมีปากเสียงกัน เขาอ้างว่าเขาเนี่ยมี
ปัญหากับน้องชายเราเนาะ ใช่ค่ะ
ก็แต่เขาบอกว่า พวกลูกเราเนี่ยหกเจ็ดแปดคนเนี่ยไปรุม
ทำร้ายเขาคือตอนนั้นน่ะ ไม่ถึงเจ็ดไม่ถึงเจ็ดแปดคน
นี่ฮะเล่ากันนานไปหน่อยแบตเตอรี่เราต่ำเลยฮะ
คือเอาเป็นว่าคุณอับสอนเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นประมาณสองปี
ทนไม่ไหวแล้วคือไปแจ้งตำรวจ คือในมุมของตำรวจเขาก็มาดูให้นั่นแหละ
แต่มันเป็นลักษณะแบบนี้ข่มขู่ต่อว่าด่าทอมันก็เลยไม่รู้จะจบยังไง
มันเคลียร์กันไม่ได้สักทีนึงก็เลยไปร้องขอความช่วยเหลือที่หมอปลา
หมอปลาก็เลยส่งเรื่องนี้มายังทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยไปตามให้
ทีนี้ฟังในขวัญบ้าง ผู้สื่อข่าวของเราคุยกับขวัญด้วยนะฮะ
นี่ครับคู่กรณีในคลิปที่ว่าคุณอับสรเขาบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย
ขวัญเนี่ยยอมรับกับเรานะครับบอกว่ามีปัญหากับน้องชายของอับศรจริง
เหตุก็เพราะว่าเขาหึงหวงภรรยาเนื่องจากตอนที่เขาติดคุกเนี่ย
น้องชายของอับศรเนี่ยไปสอนภรรยาเขาขี่รถ
เพื่อให้ไปทำงานที่วินจักรยานยนต์รับจ้างด้วยกัน
แต่เรื่องทั้งหมดเรื่องนี้เนี่ยขวัญบอกว่าเคลียร์กันจบไปแล้ว
เอาแล้วเหตุการณ์ในคลิปคืออะไรขวัญบอกว่าวันเกิดเหตุ
ลูกชายของอับศรพาเพื่อนมาที่บ้านเขาก่อน
แล้วมาขวางถนนเข้าออกบ้าน เขาก็ไปเคลียร์
จากนั้นก็มีการทะเลาะวิวาสเกิดขึ้น
ซึ่งตัวเขาก็ถูกลูกชายของทางฝั่งอับศรเนี่ย
แล้วก็เพื่อนของลูกชายด้วยรุมทำร้ายจนบาดเจ็บ
หลังเกิดเรื่องก็ไปเจรจากลายเกลี่ยกันที่โรงพัก
แล้วตัวเขาไม่เคยไปหาเรื่องคู่กรณีอีกเลย ค่ะ
คู่กรณีบอกว่าเขาพกปืนขวัญบอกใช่ผมพกปืน
แต่เป็นบีบีกันถามว่าพกทำไมผมเอาไว้ยิงแมว

อย่างที่ถูกกล่าวหาว่าแบบไปข่มขู่ว่ารู้จักคนนู้นคนนี้คนนั้นด้วย
ก็คือผมขับรถมาผมโมโหวันนั้นผมกลับมาจาก หาหมอ
โมโหแล้วก็เขาอยู่เต็มหน้าบ้านไง
แล้วผมออกมาผมก็โมโหผม ที่เขาบางทีเขาไม่หลบ
ผมก็เลยเดินไปเดินไปก็เลยต่อว่าต่ออะไรกันอย่างนี้
เถียงกันด่ากันอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยโมโหเนอะ
ผมก็เลยวิ่งไปต่อย พอต่อยกับผู้ใหญ่เนี่ย
แต่ในข่าวช่อง เพราะว่าผมไปทำเด็ก
ที่แท้แล้วมันไม่ใช่ ผู้ใหญ่ต่อยเออต่อยกับผู้ใหญ่เขา
แล้วเด็กอะออกมาลุมผมก็ผมไม่มีกล้องนะวงจรอะแต่แต่
แต่คุณพยานเห็นเยอะ พยานเห็นเยอะมาก
มันมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือที่ประธานชุมชนเขาจะมาสงบศึกให้
แล้วคู่กรณีก็บอกขวัญนี่ก็แม่ไปทำร้ายประธานชุมชนแล้วนี่
พ่นสีด่าประธานชุมชนอีก
คือคุณขวัญเนี่ยเขายอมรับกับเราว่าทำไปเพราะไม่พอใจประธานชุมชนจริง
ที่ไปเข้าข้างอีกฝ่าย ทั้งที่เป็นญาติผมแท้
เราก็เลยบอกเอ้าไหนก็คือได้รับเรื่องร้องเรียนมาแล้วเนี่ย
จะจบกันยังไงดีคุณขวัญ หรือว่าคุณอับศรด้วย
เอาเป็นว่าฝั่งของคุณขวัญเนี่ยเขายืนยันกับเรานะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่าจากนี้ไปต่างคนต่างอยู่
ผมจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวอะไรด้วยแล้ว ขอยุติปัญหาทุกอย่างให้มันจบแค่นี้
ส่วนฝั่งคุณอับศร บอกว่าถ้าขวัญบอกว่าจบ
ทางฝั่งเขาก็จบขอให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ขอให้ท่านผู้ชมเป็นพยานนะขนาดนี้ก็แล้วกันขอให้จบกันจริง
จริงอย่ามาหาเรื่องกันอีก อ่าผมก็ขอให้จบกันจริงๆ ก็ก็แล้วกันนะฮะ ก็ ควรจะ ควรจะเป็นอย่างนั้นถ้าจบเรื่องได้มันจะดีมาก ค่ะ นั่นน่ะสิ โอ้โ ห ยังไงก็ต้องเจอกันคุณเขียนมาสอน ก็อยู่ซอยเดียวกัน อยู่ชุมชนเดียวกันใช่ ไหม อะยังไงก็คุยกัน